แต่ในขณะเดียวกันลิเดียเนี่ยก็เข้ารักษาโควิดตลอดระยะเวลา
ตอนนี้ก็ยี่สิบกว่าวันแล้วจะเดือนแล้วนะครับ
ต้องห่างลูกทั้งสองคนดีแลนด์กับเดมี่เนี่ย
ล่าสุดลิเดียได้โพสต์คลิปวิดีโอเป็นภาพ
ของน้องเดมี่ลูกสาวเนี่ยที่กำลัง ดูเขาเรียกว่าดูนม

หกเดือนเพราะว่าถ้ายังให้อยู่เนี่ยก็ไม่รู้ว่าไวรัสจะอยู่ในน้ำนมลูกอยู่หรือเปล่า น้ำนมหรือเปล่า นะครับ มันยังไม่ ไม่พิสูจน์
เขาบอกว่า โชคดีขนาดไหนที่ร่างกายเนี่ยหยุดผลิตน้ำนมได้ไม่กี่วันก่อนติดเชื้อโควิดนะ เขาว่าอย่างนั้นนะครับ โอ้ my god
ถ้าร่างกายยังต้องใช้พลังงานในการผลิตน้ำนมในช่วงที่ร่างกายเราต้องต่อสู้กับไวรัสเนี่ยก็ไม่รู้ว่าสภาพร่างกายจะทรุดโทรมขนาดไหน
โชคดีขนาดไหนที่เรายังไหวตัวทันแล้วพี่แมททิวเนี่ยรีบไปตรวจหาเชื้อว่ามีไหม
ถ้าไม่รีบตรวจก็คงวุ่นวายกว่านี้เยอะโชคดีขนาดไหนที่เราอยู่เมืองไทยเรายังมีโรงพยาบาล
มีระบบมาตรฐานการรักษาผู้ติดเชื้อที่ถือว่ายังดีกว่าอีกหลายประเทศ
อันนี้พูดถูกประเทศไทยเนี่ยยังรักษาหมดนะฮะเมืองนอกไม่จำเป็นเขาไม่ให้เข้าโรงพยาบาลนะครับ
เราเห็นแม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีของอังกฤษไหมถ้าไม่โคม่าก็ยังไม่มีสิทธิ์ไปโรงพยาบาลเหมือนกันนะครับ
เขาบอกว่าถ้าไม่เจอตั้งแต่แรกเนี่ยแล้วมันลามไปที่ปอดจะอะไรจะเกิดขึ้นโชคดีขนาดไหนที่ตอนนี้พวกเราส่วนมาก
แต่ก็ยังมีหวังที่จะชนะมันได้เรายังโชคดีทุกอย่างจะต้องผ่านพ้นไปด้วยดี
ตอนนี้ลำบากกับทุกคนแต่การร่วมมือสู้ไปด้วยกัน
ก็เข้าใจกันแล้วก็จะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ